เขาฝากมาเป็นอุทาหรณ์กันนะฮะสำหรับทุกคนนะฮะ
โดยเฉพาะน้องหนูวัยรุ่นทั้งหลายนะครับปืนผาหน้าไม้ของมีคม
อย่าไปล้อเล่นกับมันใช่นะครับอ่า
เมื่อวานนี้ตอนค่ำนะครับที่สกลนครนะฮะ
ที่บ้านหลังหนึ่งนะครับในตำบลฮางโฮง
อำเภอเมืองสกลนครหมู่บ้านน้องแหวนหมู่สิบเอ็ดนะฮะ
มีเด็กวัยรุ่นเขานั่งเล่นกันอยู่สามคนคนหนึ่งอายุสิบแปด
อีกสองคนเป็นรุ่นน้องอายุสิบห้าคนที่อายุสิบแปดที่เป็นรุ่นพี่เนี่ย
เอาปืนแก๊ปเป็นปืนไทยประดิษฐ์เอามาเล่น ค่ะ
เพราะคิดว่าไม่มีกระสุนปืนอืมอยู่ในรังเพลิงอ่า
ก็เอามาส่องดูยิงไปตามสวนตามสระน้ำ
บอกเด็กรุ่นน้องว่าเห็นไหมเนี่ยมันไม่มีกระสุนอืม
แล้วก็หันมาเล็งที่รุ่นน้องที่อยู่ด้วยกันคนหนึ่ง
เล็งใส่เขาเลยฮะที่ศีรษะยิงออกไป
ปรากฏว่ากระสุนมันออกครับ เข้าศีรษะเขาตายคาที่เลยนะฮะ
นี่ครับโอ้โหท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อนะครับ คนที่เสียชีวิตเนี่ย
อายุสิบห้าปีนะครับชื่อนายนาราธิปอินทราชหรือว่าน้องยีนส์นะฮะ
อ่าก็เสียชีวิตอยู่อ่าพร้อมพร้อมกับโทรศัพท์มือถือที่ตกอยู่หนึ่งเครื่อง
ใกล้ตัวเพราะว่าเขากำลังยืนโทรศัพท์อยู่นะครับ
ศีรษะด้านซ้ายมีกระสุนที่ทะลุเข้าไปหนึ่งนัดนะครับ ส่วนปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
ก็ถูกวางทิ้งไว้ที่สังกษีข้างบ้านพักที่อยู่ด้วยกันนะครับคนก่อเหตุชื่อนายวรรณฑรอายุสิบแปดปีนะครับ
เป็นรุ่นพี่ของผู้ตายนั่นแหละนะครับแล้วก็มีเยาวชนชายุสิบห้าปีคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์
ซึ่งน้องคนนี้บอกว่าตอนเกิดเหตุก็อยู่กันสามคน
คือรุ่นพี่อายุสิบแปดแล้วก็น้องที่เสียชีวิตอายุสิบห้ากับน้องที่อยู่ด้วยอายุสิบห้านะครับ
กลับมาจากการดายย่าที่สวนพริกมานั่งพักที่ชายคาบ้านหลังเกิดเหตุ
นายวรรณฑรอายุสิบแปดไปหยิบเอาปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์ที่อยู่ใต้ถุนบ้านเอามาเล่น
เล็งปลายกระบอกปืนใส่น้องที่อายุสิบห้าก่อนนะ
ก็เลยบอกว่านี่ไงเห็นไหมไม่มีกระสุน ทีนี้ก็เลยเปลี่ยนเป้าหันไปเล็งใส่ อืม
น้องนาราธิปอายุสิบห้าที่กำลังยืนโทรศัพท์อยู่ที่ริมสระน้ำ ค่ะ
พอเล็งไปทีเนี้ยปึ้งเข้าไป กระสุนมันออกฮะ ใช่
แล้วเจาะเข้าไปที่ศีรษะตรงขมับของน้องนาราธิบล้มทั้งยืนเลยครับ
นัดเดียวเสียชีวิตครับ โอ้โห ญาติพี่น้องของคนตายบอกว่า
คือเรื่องนี้ขอให้เป็นอุทาหรณ์เถอะอย่าไปล้อเล่นกับมันนะครับ
ใช่ค่ะศพของน้องตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดพรมหัวบึง
บ้านหนองกุงหมู่สามตำบลหางโฮงที่สกลนครนะครับ แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้า
คุณปู่ของน้องเนี่ยอายุหกสิบสองแล้วนะครับบอกว่าเสียใจมาก
เรื่องนี้นี่ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ชั้นดีเลยสำหรับทุกคนนะครับ
ย่านี่เป็นลมหมดสติทั้งวันนะฮะ หลังจากที่รู้ข่าวว่าหลานเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์แบบนี้
พลาดมากจะเป็นศีลมะแก่ขึ้นบ่อยเลยนะครับอยากให้เป็นรอนสอนลูกหลานทุกคนบอกว่ารุ่น
ศพของน้องจะชาปนกิจศพยี่สิบแปดธันวาคมวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับอ่า
ต้องรอญาติญาติกับแม่ของน้องที่จะมาจากชายภูมิด้วยนะครับ
เพราะว่าแยกกันอยู่กับคุณพ่อนะครับ

พนักงานสอบสวนสพเมืองสกลนครแจ้งข้อกล่าวหาไว้ก็คือ

แล้วก็เรื่องของการครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต